ว่ามีขบวนการใส่ร้ายรัฐบาล
โดยการจ้างล็อบบี้ยิสต์มาดำเนินการในเรื่องนี้
ก็ทำให้ล่าสุดที่ปรึกษากฎหมายของนายทักษิณชินวัฒน์
ออกมาท้าให้ผู้ที่ตรวจสอบเรื่องนี้
ไปดูรายละเอียดของการว่าจ้างที่ได้สิ้นสุดไปแล้ว
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกครั้ง
จะได้รู้ว่ามีการตัดต่อข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน

โดยนายนพดลปัธมะซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของนายทักษิณ
ยืนยันว่าได้ตรวจสอบและเปรียบเทียบเอกสาร
เว็บสำนักข่าวรายหนึ่งกับเอกสารฉบับ

ทั้งที่เอกสารฉบับที่ยื่นต่อรัฐสภาสหรัฐ
ระบุชัดเจนว่าไม่มีการล็อบบี้ใด

ท้าให้ตรวจสอบรายละเอียดได้ทุกเวลา
เพราะว่าที่ผ่านมานายทักษิณได้เคยว่าจ้างล็อบบี้ยิสต์
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ช่วงซื้อสโมสรฟุตบอล

เพื่อให้นายอัมสเตอร์ดัมช่วยเหลือกลุ่มนปช.

หลังจากนั้นก็ไม่มีการดำเนินการใดทั้งสิ้น
ขณะที่นายกรัฐมนตรีไม่ขอตอบในเรื่องนี้นะครับ

พร้อมระบุว่ายังไม่เคยคิดที่จะตรวจสอบไลน์
ของกลุ่มที่เคลื่อนไหวสร้างความแตกแยกให้กับสังคม
ขณะเดียวกันก็จะไม่ยอมให้คนกลุ่มนี้
ใช้โซเชียลมีเดียปลุกระดมคนด้วย
มันใช้วิธีอื่นไม่ได้ กฎหมายว่าผมก็เคารพกฎหมาย แต่ผมถามว่าช่วยคิดดูซิว่าถ้ามันสมมติว่ามันตีกันทั้งเมืองทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วเว็บหรือว่าในโซเชียลมีเดียมันเขียนไอ้ปลุกระดมไอ้ไปลงกันตรงนู้นไปลงนี่ท่านจะให้ผมแก้ไง ผมถามท่านสิ หรือปล่อยมันอย่างนั้นให้มันตีไม่ให้ตาย เช่นเดียวกับนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงขบวนการล็อบบี้ยิสต์ของนายทักษิณ
โดยย้ำว่ารัฐบาลไม่จำเป็นต้องจ้างล็อบบี้ยิส
เพราะว่าอาศัยความจริงใจและการบริหารราชการแผ่นดินเข้าสู้

รัฐบาลเคยพูดคุยกันถึงความจำเป็นในการจ้างล็อบบี้ยิสต์
เพื่อให้ต่างประเทศเป็นปากเป็นเสียงแทนรัฐบาล

เพราะที่ผ่านมารัฐบาลอยู่มาได้สองปี
จากการทำงานหนักทั้งสิ้น